ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีการตัดสินคดีสำคัญเป็นคดีฉ้อโกงนะคะ
คนที่เป็นจำเลยคือนายวิรพลสุขผล
นายวิรพลสุขผลใครถ้าพูดชื่อจริงแบบนี้นะคะ
อดีตพระเนรคำไงคะซึ่งเป็นคนที่ไปหลอกลวงพุทธศาสนิกชนนะคะ
ให้บริจาคเงินร่วมกันสร้างพระแก้วมรกฏองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
ตำรวจได้รับตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนเมื่อปี สองพันห้า
สารพิพากษาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
สารอาญารัชดาพิเศษนัดฟังคำพิพากษา
ที่พนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษเป็นโจทยื่นฟ้องนายวิรพลสุขผล
อายุ สามสิบเก้า ปี หรืออดีตพระวิรพล ฉัตรทโก หรืออดีตหลวงปู่เนนคำ
ซึ่งทางการสหรัฐส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนเมื่อปีที่แล้ว
เป็นจำเลยในฐานความผิดช่อกงประชาชนตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตามมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง
และพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
คดีนี้นะคะก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี ห้า
ไปจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อย
จำเลยก็คืออดีตหลวงปู่เนรคำสมัยนั้นอาศัยความเป็นพระภิกษุ
ในฐานะประธานสงฆ์วัดป่าขันติธรรมที่จังหวัดศรีสเกต
หลอกลวงประชาชนว่าสามารถนิมิตคำว่านิมิตก็คือความฝัน
ไปฝันเห็นองค์อินองค์อินมาบอกให้สร้างพระแก้วมรกฏองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วก็สร้างมหาวิหารครอบองค์พระอีกทีหนึ่ง
ย้ำว่าการสร้างต้องใช้หยกเขียวแท้จากประเทศอิตาลีด้วย
และวัตถุอื่นอีกหลายอย่างเพื่อที่จะเอาไปสร้างวัดในจังหวัดสุพรรณบุรี
พุทธศาสนิกชนพอฟังแล้วก็เกิดศรัทธาร่วมกันบริจาค
แต่ว่าการบริจาคมันกลับกลายเป็นความหลงเชื่อนะคะ
เพราะนายวิรพลสุขผลหรืออดีตพระเนรคำเขาหลอกค่ะ
ก็พุทธศาสนิกชนก็โอนเงินไปทำบุญไปนะคะ
บริจาคทั้งเงินทั้งทองคำและทรัพย์สินอื่นจำนวนมากค่ะ
ถ้าให้นับกันเป็นตัวเลขเนี่ยนะคะผู้เสียหายกว่า ยี่สิบเก้า คนนี่แหละ
หลงเชื่อว่าอดีตหลวงปู่เนรคำเนี่ย
จะมีนิมิตในการเห็นองค์อินในการสร้างพระแก้วมรกฏองค์ใหญ่ศรัทธา ค่ะ
บริจาคเงินและทรัพย์สินรวมแล้วเนี่ย ยี่สิบแปดล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาท
พออดีตหลวงปู่เนรคำได้เงินจากชาวบ้านปุ๊บ
แทนที่จะเอาไปซื้อหยกเปล่าค่ะไปซื้อรถ
เป็นรถตู้ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
หยกสั่งอยู่จากต่างประเทศจากอิตาลี

ไม่มาสักทีนะคะหยกไม่รู้ยังไง
สุดท้ายแล้วก็ไปตรวจดูปรากฏว่าโครงการอะไรจะสร้าง
ไม่มีไม่มีเลยส่วนตัวล้วน

สารพิเคราะห์แล้วทั้งพยานแล้วก็หลักฐาน
เห็นว่าการอวดอ้างนิมิตหลอกลวงให้ประชาชนที่เคารพสัทธา
ที่เป็นพุทธศาสนิกชนหลงเชื่อจนบริจาคเงินให้
แล้วเอาเงินไปซื้อรถปอเช่รถตู้รถกระบะหลายสิบคัน
รวมถึงใช้เงินเกินความจำเป็นในความเป็นสงฆ์
สารแพ่งก็สั่งยึดทรัพย์ไป สี่สิบสาม ล้านบาทบวกบวก
ซึ่งการกระทำทั้งหมดนะคะถือว่าเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน
สารลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป
รวมจำคุกทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี
แต่ว่าตามกฎหมายเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้ว
คือจะต้องจำคุกสูงสุดเนี่ย
ตามกฎหมายมาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บ วงเล็บสองเนี่ยนะคะสูงสุด

และต้องให้ชดเชยเงินกับผู้เสียหายรวมทั้งหมด

ตามจำนวนที่ได้ช่อกงไปก็คือมากกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ

ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใช่ไหมคะ
ใครทำอะไรได้อย่างนั้นเดี๋ยวนี้กรรมตามเร็ว